คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการวิ่งของพี่ตูนกันบ้างนะคะ

คือต้องให้คุณผู้ชมดูแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้
เนี่ยหยุดพักหนึ่งวันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะวิ่งต่อ
ก็จะเข้าสู่นครสวรรค์นี่แหละค่ะ
แล้วก็บรรยากาศเมื่อวานวิ่งไป

แต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่เซตสุดท้าย
เดี๋ยวจะเอาให้ดูกันเพราะว่าเรื่องของยอดบริจาคนั่นเองนะคะ

ถือว่าเป็นการก้าวผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร
จากระยะทางทั้งหมดค่ะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ

หมวดทางหลวงชัยนาธในตำบลธรรมามูล
ทีนี้ก่อนที่จะวิ่งเซตสุดท้าย

บอกว่าตอนนี้ยอดเงินบริจาคทะลุเจ็ดร้อยล้านบาทแล้ว
ตามจุดประสงค์ของโครงการที่มีการตั้งเป้าเอาไว้แล้ว
พี่ตูนจะพูดยังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
มันจะรวมกันได้เยอะขนาดไหน แต่วันนี้มันรวมกันได้ เจ็ดร้อยล้านบาทแล้วขอบคุณทุกคนที่เชื่อเหมือนกันในสิ่งเดียวกัน

มันจะช่วยชีวิตใครได้

แล้วก็เชื่อไม่ได้เชื่ออย่างเดียว

ขอบคุณคนไทยทุกคนนะวันนี้ขอบคุณมากครับ เฮ้ ครบแล้ว
ร้อยล้านแล้วก็หวังว่าหลังจากนี้นะคะจะพุ่งขึ้นไปอีกเรื่อยนะคะ
อย่างที่พี่ตูนบอกพี่ตูนบอกว่าเงินจำนวนเล็กน้อยเป็นการรวมกันรวมความสามัคคีกัน
คือพี่ตูนเคยบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีเงินมาจากคนรวยเป็นก้อนใหญ่
อยากได้เงินจำนวนเล็กน้อยจากคนหมู่มากมากกว่า
ห้า บาท สิบ บาทจากหลายคนอยากให้มันรวมกัน
เพราะว่าคือการรวมใจรวมพลังนะ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะพี่ตูนขอบคุณประชาชน
เมื่อครบเจ็ดร้อยล้านแบบนี้ก็ออกวิ่งต่อนะคะ
ระหว่างทางบริเวณสี่แยกไฟแดงแขวงการทางชัยนาธ
มีเด็กนักเรียนของศูนย์การศึกษาพิเศษ
จังหวัดชัยนาฏตั้งแถวแล้วก็มานั่งรวมตัวกันรอพี่ตูน

โดยมีนายวันโชคกลิ่นกลัดอายุ สิบหก ปี หรือว่าน้องไทย
เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะ
ช่วยพี่ตูนร้องเพลงด้วยชื่อว่าเพลงแสงสุดท้าย
อันนี้ได้ยินตลอดเส้นทางเลยนะทุกคนร้องเพลงเพลงนี้แหละ
ที่ชัยนาธก็ร้องกับหลายวงเหมือนกันนะแสงสุดท้ายนะ
จังหวัดเดียวนี่ร้องแสงสุดท้ายประมาณ สาม จุดด้วยกัน ทุกเซต เออนี่ฮะ

ร่วมร้องกับพี่ตูนแบบนี้สร้างสีสันให้แก่การวิ่ง
เซตสุดท้ายเป็นอย่างมากพี่ตูนเขาก็เนี่ยค่ะช่วยกันร้อง
พี่ตูนจัดปกให้ด้วยบอกอ้าวปกขึ้นหน่อยนะ

ซึ่งภายหลังจากการวิ่งเสร็จเรียบร้อย
พี่ตูนแล้วก็คณะหยุดพักที่ชัยนาธนี่แหละค่ะหนึ่งวัน
แต่ว่าไม่มีการเปิดเผยว่าพักที่ไหนนะคะ
ทีมงานบอกว่าอยากให้พี่ตูนพักให้ได้มากที่สุด
กลัวจะมีคนไปรอที่หน้าที่พัก
นี่แหละค่ะก็อยากให้พักอย่างเต็มที่
และจะเริ่มวิ่งอีกครั้งย้ำ
พรุ่งนี้นะคะมุ่งหน้าเข้าสู่นครสวรรค
นครสวรรค์เขาก็เตรียมแล้วมีข่าวว่าเตรียมแล้วเรียบร้อย
ทีนี้ไปดูบรรยากาศที่นครสวรรค์กันหน่อยดีกว่า
เพราะว่าแต่ละจังหวะเขาก็จะมีไฮไลท์นะมอบให้กับพี่ตูน
ทีนี้ที่นครสวรรค์เนี่ยนะคะกลุ่มแม่บ้านมณฑลทหารบกที่ สามสิบ
ค่ายจิรประวัตินครสวรรค์เนี่ยก็ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
นี่แหละบริจาคสมทบทุนในการสร้างมังกรมงคล
เป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนครสวรรค์คุณผู้ชม
ที่เห็นสีเขียวสีแดงสีม่วงนั่นคือเป็นธนบัตรทั้งนั้นเลย

มีสีเทาแบงค์พันธุ์
ส่วนมังกรมงคลนี้นะคุณ
เขาทำมาจากโครงเหล็กแล้วก็บุด้วยผ้า
ความสูงประมาณเก้าสิบเซนติเมตรยาวกว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ
เป็นทั้งธนบัตรแล้วก็เป็นทั้งเหรียญด้วยนะทั้งตัวเลย
ซึ่งธนบัตรเนี่ยก็ต้องพับแบบสมส่วน พับแบบประณีต

ใช่ค่ะหลายคนบอกว่าเห็นแบบนี้อยากรู้มูลค่าเท่าไหร่
มูลค่ามังกรมงคลนี้เนี่ยนะคะคิดเป็นจำนวนเงินเนี่ย ห้าหมื่นเก้าพัน
ร้อยสี่สิบห้า บาท แต่คุณค่ามันเกินกว่านั้นมาก มันทำด้วยใจอะนะ
แล้วก็จะมอบให้กับพี่ตูนในวันที่วิ่งผ่านจังหวัดนครสวรรค์
คือช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ธันวาคมนี้เนี่ยแหละค่ะ เพื่อให้
เพื่อให้คุณตูนเนี่ยเอามังกรมงคลตัวนี้เนี่ยนะ
ไปช่วยเหลือไปประมูลในโครงการ เก้า คนละ เก้า
ต่อไป ใช่ ประมูลเพิ่มมูลค่าเขา
จาก ห้าหมื่น อาจจะประมูลเป็นเท่าไหร่
ได้อยู่แล้วเลยนะคะแล้วก็ยอดบริจาค
ตอนนี้เข้าไปดูในเว็บไซต์ เก้าคนละเก้า
ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยหก ล้านกว่าบาทแล้วเนี่ยนะคะ
ปัจจุบันนี้เลยนะครับในเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที

ผมอ่านทันนะยอดยังไม่ขึ้น
ผมอ่านทันนี่ไม่ทันไปอีกแล้วนะฮะ
ระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อยสิบจุดแปดศูนย์ กิโลเมตร

ใช่วิ่งมาแล้ว สามสิบสอง วัน เวลารวม สองร้อยเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ
แพทย์หญิงสมิตาสังคโพเป็นคุณหมอประจำทีมเก้าคนละเก้า
ก็โพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่า สี่ วันที่ผ่านมา
ทุกอย่างดูดีมากจนทำให้อดคิดไม่ได้ว่า
เราจะถึงแม่สายในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้
แบบไม่ต้องสงสัยแบบคิดว่าไม่มีหมอก็ถึงได้สบาย

แล้วก็เวลาเราลองมาคำนวณดู

หากวันหยุดพักมาคำนวณตามระยะทางอีกประมาณ หกร้อย กิโลเมตร
คุณตูนและคณะจะต้องวิ่งวันหนึ่งประมาณห้าสิบกว่าหรือว่าหกสิบกิโลเมตรต่อวัน

ใช่แต่ว่าจะต้องไม่บาดเจ็บหรือว่าไม่หยุดพักเพิ่มเติม
ก็จะถึงที่แม่สายเนี่ยนะคะ
ตามที่กำหนดไว้ในโครงการก็คือวันที่ ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ

ก็จะเป็นช่วงเวลาของการวิ่ง
เมื่อระยะประมาณสามวันที่ผ่านมา
เพราะว่ามีก่อนหน้านี้ที่พี่ตูนจะต้องวิ่งหนักมาก
ก่อนเข้ากรุงเทพที่เจ็ดสิบกว่ากิโล

ช่วงราชบุรีช่วงเพชรชบุรี
แต่หลังจากนี้สิ่งที่เราต้องช่วยกันก็คือช่วยกัน

แล้วก็เวลาถ่ายรูปก็คือให้ตั้งเป็นโหมดวีดีโอไว้จะดีกว่านะคะ
แล้วก็เรื่องของแบงค์ที่จะคล้องคอด้วย
บางทีเศษแม็กซ์มันจะบาดคอพี่ตูน
อยากให้เอาใส่ซองแล้วก็ส่งให้กับทีมงานที่เขามีถุงรับบริจาคอยู่

เอื้อมจะไปจะไปให้พี่ตูนถึงมือเนี่ยไปขวนมือพี่ตูน นะฮะ
หลายคนไม่อยากให้เกิดอะไรกับพี่ตูนแล้วนะครับ